ไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้นะฮะ
วันสองวันนี้ก็เกิดขึ้นหลายที่นะครับ

วันนี้ก็มีทั้งยาลากับปัตตานีนะครับ
มีทั้งบาดเจ็บทั้งเสียชีวิต
ที่ยาลาเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงวันนี้
ส่วนที่กำลังกันไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่ง
ที่เชื่อว่าเป็นแหล่งกบดานซ่องสุมของกลุ่มก่อความไม่สงบในชายแดนใต้
ยิงปะทะกันอยู่หกชั่วโมงกว่านะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์ในช่วงนั้นครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือเหตุการณ์จริงนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
เจ้าหน้าที่อันตรายขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าวันนี้หน่วยงานความมั่นคงในจังหวัดยาลานะครับ
ปะทะกับกลุ่มคนร้ายที่คาดว่ามีประมาณห้าคนอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
เป็นบ้านที่เป็นจุดรับซื้อน้ำยางพาราในพื้นที่บ้านตันหยงหมู่สี่
ตำบลกาทกาตองอำเภอยะหานะครับเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าบ้านหลังเนี้ยมีกลุ่ม คนร้ายที่เตรียมเคลื่อนไหว
ก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้มากบดานอยู่ก็เลยไปปิดล้อมขอตรวจค้น
แต่กลับถูกกลุ่มคนที่อยู่ในบ้านยิงสวนออกมา ก็เลยต้องยิงปะทะกันแบบนี้ครับ
คือยิงกันจนแบบโอ้โหถึงขั้นมีไฟลุกไหม้เกิดขึ้นที่บ้านอะนะ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมน้ำนะฮะมาฉีดดับเพลิงดับไฟ หลังจากดับไฟเสร็จจะเข้าตรวจค้น
คาดว่าเดี๋ยวคนร้ายก็น่าจะยอมแล้วล่ะปรากฏว่าคนร้ายยังยิงสวนมาอีกฮะ
ปะทะกันหลายรอบครับวันนี้หกชั่วโมงกว่านะครับ ตั้งแต่บ่ายเย็นๆนะครับ
เหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสองนายคือพันตำรวจเอกพรมพัฒนะสนิทศรีภูมิกับการ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามเข้าเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับก็เชิญผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนในพื้นที่มาด้วย
แต่คนร้ายก็ไม่ยอมนะ ยิงปะทะออกมาตลอดนะครับ ต้องระดมกำลังทั้งทหารพรานนะครับ
ทั้งตำรวจทั้งชุดเฉพาะกิจมาสนับสนุนกันเป็นร้อยนาย
ที่สุดแล้วสิบแปดนาฬิกาครับหกโมงเย็น
เสียงปืนจากในบ้านเนี่ยจากฝั่งคนร้ายก็เงียบลง
หลังจากยิงปะทะกันมาครึ่งข้อนวัน
เจ้าหน้าที่ถึงเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุได้นะครับ
พบศพ อยู่หนึ่งศพนะครับตรวจสอบแล้วนะครับ
คือนายอับดุลเลาะลาเต๊ะอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่เลยนะฮะ
อยู่บ้านเจาะตาแมหมู่สี่ตะบนกาตอง ถูกยิง เข้าตามร่างกาย
จนพลุนเลยนะ นอนเสียชีวิตอยู่ข้างอ่างน้ำขนาดใหญ่
แถวหลังบ้านในมือยังถือปืนขนาดสิบเอ็ดมมอยู่หนึ่งกระบอก
ส่วนที่เหลือก็หลบหนีไปหมดนะฮะพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตคือนายอับดุลล้อลาเต๊ะ เป็นกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
เคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนใต้ระดับสั่งการนะครับ
กว่าสี่คดีทั้งคดีลอบวางระเบิดซุ่มยิงเจ้าหน้าที่
ในพื้นที่อำเภอยะหานะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ติดตามตัวมาตลอดนะครับ
สืบทราบว่านายอับดุลเลาะลาเต๊ะ ออกจากแหล่งกบดานที่อำเภอธานโตยะลา
กลับมาที่บ้าน ที่บ้านเจาะตาแมหมู่สี่ตะบนกาตอง ก็เลยมาปิดล้อมวันนี้
เพื่อจะควบคุมตัวนะครับแต่ปรากฏว่าก็ถูกยิงสวนออกมา
แล้วก็เป็นอย่างที่ท่านทราบเนี่ยครับ เหตุการณ์ในพื้นที่ชายแดนใต้นะครับ ค่ะ